จะบอกว่าเป็นตาแก่ตันหากลับก็ว่าได้นะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะคุณผู้ชม
บุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านเป็นผู้หญิงอายุแปดสิบเก้าปีแล้วค่ะ
ข่มขืนกระทำชำราวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอปะเหลียน

คุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนหอบเหยื่อเป็นคนหอบแม่เท่าอายุแปดสิบเก้าปี
ที่โดนกระทำไปโรงพยาบาล
ก็คือลูกของคนที่ก่อเหตุเป็นคนพาคุณยายไปโรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุก็คือชื่อว่านายหยาบชายพักอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ข่มขืนกระทำชำราวเพื่อนบ้านอายุแปดสิบเก้าปี

ในตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของคนก่อเหตุอายุห้าสิบเจ็ดปีมาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ให้การบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเธอเองกำลังทำงานบ้าน
กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่กับผู้เสียหายบนพื้นปูนหน้าบ้าน
พอผู้ก่อเหตุรู้ตัวว่าลูกสาวเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบเลยนะ
รีบเดินไปเปิดก๊อกน้ำล้างอวัยวะเพศ
แล้วเดินกลับมาที่บ้านทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลูกสาวของผู้ก่อเหตุก็เลยรีบวิ่งไปดูผู้เสียหาย
โอ้โหตอนนั้นอาการตื่นตกใจค่ะร้องไห้
บริเวณสโรงเนี่ยยังมี
ขออภัยนะคะคราบอสุจิเปื้อนอยู่เลยค่ะ
ก็เลยพยุงตัวแม่เท่ารายนี้เนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ต่อมาลูกสาวของผู้เสียหายกลับมาเห็น
ก็เลยบอกว่าพ่อเธอเป็นคนทำเอง
แล้วก็พยายามที่จะสอบถามไปที่นายหยาบ
ก็คือคนก่อเหตุนายหยาบบอกว่า
เฮ้ยไม่ได้ทำนะไม่ได้เป็นคนทำ
อย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะญาติก็ได้พาคุณยาย

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นคุณหมอตรวจร่างกายแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยพาไปแจ้งความที่โรงพัก
ทีนี้ลูกสาวของผู้เสียหายบอกว่า

คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่านายหยาบคนก่อเหตุอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ตันหากลับเนี่ยนะมาบอกว่าขอเอาสักครั้ง
ก็คืออยากลองอยากมีเพศสัมพันธ์ด้วยเอาเล่นดูสักครั้ง
บอกแบบนี้พร้อมกับใช้หมัดนะคะชกไปที่หน้าท้องหลายต่อหลายครั้ง
แล้วแม่อายุมากแล้วด้วยเกือบเก้าสิบแล้วค่ะอายุแปดสิบเก้าแล้ว
ตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ขัดขืน
แล้วคนในพื้นที่หลายรายก็เคยถูกนายหยาบลวนลามแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ
ทั้งจับหน้าอกทั้งจับอวัยวะเพศ
แต่ไม่มีใครติดใจเอาความไงย่ามใจก็เลยมาก่อเหตุข่มขืนคุณยายค่ะ
นายหยาบถูกแจ้งข้อหาคือข่มขืนกระทำชำราว
แต่ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าถูกญาติผู้เสียหาย
รุมทำร้ายร่างกายเพราะความโกรธแค้น
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำนายหยาบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ